อยากสวยเหมือนเจ้าแม่นาคีก็ต้องไปกระซิบถามชีวิตดีดีกับน้องแต้ว
สืบความได้ว่าความสวยได้มาจากสปอนเซอร์ใจดีของหลีวันนี้นี่แหละ
คริสะบัดบ๊อบถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีสุดปัง ชีวิตสวยปิ๊ง very special
เดือนพฤศจิกายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีพฤษภชีวิตสวยๆด้วยการเดินทางมีโชคลาภผ่านเข้ามาจากการเดินทาง
จะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นกลายเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในวงการ
ขึ้นรถไฟฟ้าและไปพบปะกับคนใหม่ๆในทุกสถานี เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของลูกค้าและเพื่อนร่วมงาน
แต่จะเดินทางไปให้สวยสุดๆ ก็ต้องไปหยุดที่ราชเทวีคลินิก เอ้า ขายของ อันดับสี่ราศีกุม
ใครจะเป็นเศรษฐีหลีนะสิหลีนะสิแต่เอาเข้าจริงคนดวงสวยมีโชคลาภได้เงินถูกรางวัลใหญ่ก็ขอยกให้ชาวกุม
เพราะความเฮงนี้ได้มาจากการสะสมบุญบารมีจะมีเรื่องไม่คาดฝันดีๆเข้ามาเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆคอยหนุนนำเงินที่ได้มาก้อนนี้ให้
แนะนำส่วนหนึ่งไปทำบุญ อีกส่วนหนึ่งไปทำหน้า ทำให้สวยใสเวรี่กูดที่ราชเทวีคลินิกนะจ๊ะ
ไปยังสุดดาวอังคารนั่นก็เวอร์
การเดินทางไกลของชาวเมทุนไม่ว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือทำงาน
ก็จะกลับมามีโชคมีลาบที่ดีจากการถูกรางวัลเสียงโชคแบบไม่ตั้งใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อะมาชาวมีนมีการงานก้าวหน้าดีแม้ที่ผ่านมาจะต้องเหนื่อยนิดหน่อย
แต่ก็จะมีบริวารเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือทีมคู่ใจเข้ามาช่วยเยอะในช่วงนี้
ขายออนไลน์ ซื้อขายเกี่ยวกับต่างประเทศ
ขอบอกได้เลยว่า ยิง ปัง แน่นอน
อันดับหนึ่งราศีกรกฎรวยเพื่อนรวยบริวารไม่พอ
คนกลุ่มนี้นี่แหละที่จะหนุนนำชาวกรกฎให้มีชื่อเสียงเข้ามา
นำโชคลาภเทเข้ามาอีกต่อหนึ่งเลิกต่อด้วยต่อสองกับข่าวดีด้านการงาน
หากตั้งใจทำธุรกิจจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาจะประสบความสำเร็จ
ราบรื่นหล่อลื่นสวยลื่นสวยปังชีวิตเลิศยิงแบบบริงบริง
ที่ราชเทวีคลินิก ขอขายจนหยดสุดท้ายกันเลย
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีสุดปังชีวิตสวยปิง
เพราะนัดไว้ นัดดูผิวหรอ เปล่า นัดบอดดูใจ
อิอิวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.